ก็ไปหลายพื้นที่แล้วก็ไปที่พังงาด้วย

แต่ว่างานนี้น่าสนใจตรงที่ว่าท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเนี่ยนะคะ
ได้โชว์ฝีมือเล่นกีต้าร้องเพลงกันแบบมืออาชีพเลย

ฟังเพลงได้ตลอดคืน ลม ลมหาย
ใจ ความคิดถึง
อยากมีความรักเป็นที่พึ่ง เฝ้าคิดถึงคนชอบพอ ค่อยค่อยสานค่อยค่อยต่อ

ร้องเพลงลมหายใจของความคิดถึงนะคะ
เสียงนุ่มชวนฝันทำเคลิบเคลิ้มแบบนี้เนี่ยนะคะค่ะ
เป็นลีลาการดีดกีต้า

ของคุณเอกรัฐหลีเซ็นค่ะ

ได้นะดูสิท่านโชว์ฝีไม้ลายมือแบบ

ซึ่งงานนี้ก็คืองานเลี้ยงรับรองน้องน้ำตาลนางสาวชะลิตาส่วนเสน่ห์มิส

ทึ่งไม่ใช่ทึ่งแค่ความสวยของน้ำตาล
แต่ว่ายังทึ่งความสามารถของรองพ่อเมืองด้วย

ก็เลยไปคุยกับท่านว่าเป็นยังไงมายังไง
ท่านบอกว่าฝึกเล่นกีต้ามาตั้งแต่สมัยเรียนชั้นมัธยมศึกษา
แต่ว่าโอกาสจะได้โชว์แบบนี้ก็ไม่ค่อยมีบ่อยมากนักนะคะ

พอบอกว่ามีงานนี้ท่านก็เลยอยากจะแสดงความสามารถ
อยากจะสร้างความสุขเป็นการสร้างความบันเทิงให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
แล้วบอกด้วยว่าการเป็นผู้บริหารที่ดีก็ต้องมีอารมณ์สุนทรี
มีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวด้วยนะคะ
ปกติท่านรองนี่เล่นกีตาร์มานานยังครับ เล่นมาตั้งแต่นู่นแหละนักเรียนมัธยมอะผมเล่น อ๋อแล้วนี่ในในรอบกี่ปี

จัดครั้ง ก็นิ้วติดหน่อย
หลายคนเชื่อหรือเปล่าครับว่าว่าตำแหน่งรองผู้ว่าครับ เห็น
เล่นกีตาร์เก่งขนาดนี้ โอ้ เล่นไม่ได้เล่นหลุดหลุด คืออย่าง นี้ You're my world.

มีความเป็นศิลปินอยู่ในตัว
สามารถมองโลกแห่งความเป็นจริงได้
การบริหารงานมันก็ต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์
มีเรื่องของทักษะการบริหารก็ต้องมีความเป็นศิลปินด้วย

ดิฉันอ่านเอาค่ะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องชมท่านรองนะครับว่าเป็นคนที่มีศิลปะมาก

สาวมาทั้งทีแล้วเป็นสาวงามระดับโลกเนี่ยนะ
ต้องมาร้องเพลงให้ฟัง สาวฟัง

ที่บอกที่ฉันถามคุณว่าคุณฟังออกได้ไง ค่ะ

วันหลังนะคะพาท่านรองไปสัมภาษณ์ไกรลำโพงนิดนึงนะคะ
ค่ะ ไม่มันจะได้มีเสียงดนตรีคลอ
ได้บรรยากาศอย่าง เงี้ยเหรอ อ๋อได้ บรรยากาศใน งานไง งั้นบอกทีมงานลดลดเสียงลงก่อนเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อน
แล้วงานนี้เนี่ยไม่ใช่แค่น้องน้ำตาลไม่ใช่แค่คนที่ไปร่วมงานประทับใจนะ
ท่านชูชาติอ่อนเจริญผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงา
ก็บอกด้วยว่าฟังครั้งแรกนี่นึกว่านักร้องมืออาชีพมาร้องประทับใจมาก
จริงพอเงยหน้าขึ้นไปบนเวทีอ้าวท่านรองผู้ว่านี่เอง
ก็เลยบอกเออค่ะคนกันเองนี่นาเลยรู้สึกว่าโอ้โหงานนี้เป็นงานที่ประทับใจมากได้
ได้ฟังเพลงที่ไพเราะแล้วเนี่ยนะคะประทับใจกับบรรยากาศก็เป็นค่ำคืนที่ดีมากๆเลย
ตัดภาพมาก็เห็นน้องน้ำตาลต่อ น้ำตาล
น้ำตาล ใช่ น้ำตาลติดก้นหม้อ ไหม้